คุณผู้ชมค่ะประชาชนชาวไทยได้ร่วมการแสดงพลังความจงรักภักดี
ร่วมจัดพิธีถวายราชศักระและย่ำคล้องกลองระคัง
พร้อมกับทำบุญตักบาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ด้วยค่ะ

บรรยากาศที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่
คึกคักไปด้วยข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่า
นำโดยนายวิรุณพันเทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์สามเณรเก้าสิบเก้ารูป
เพื่อถวายพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ
โอกาสนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่
ยังมอบสิ่งของที่ประชาชนนำมาใส่บาททั้งหมด
ให้กับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า
และอาสาสมัครผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นการให้กำลังใจที่ได้เสียสละ
ร่วมปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ส่วนที่จังหวัดนครพนมนะครับก็มีข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่า
เข้าร่วมในพิธีที่สำคัญนะครับก็คือพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบเก้ารูป
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
และตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เพื่อให้ประชาชนร่วมแสดงถึงความจงรักภักดี
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทางด้านนายสิทธิชัยจินดาหลวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
เป็นประธานพิธีถวายราชศักระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พร้อมทั้งทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบเก้ารูปที่ลานศาลาพิธีทุ่งศรีเมือง
โดยมีข้าราชการพ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ
ยังได้เชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ด้วยการแต่งกายชุดสุภาพสวมใส่ชุดจิตอาสาหรือสวมเสื้อเหลืองเข้าร่วมกิจกรรม
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพลียงกันค่ะ
ที่จังหวัดสระแก้วนายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหมู่เหล่า
และประชาชนจิตอาสาพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หกสิบเก้ารูป
ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธี บรมราชาภิเษก
พร้อมกันนี้ยังมีการติดตั้งจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เพื่อให้ประชาชนได้ชมการถ่ายทอดสด
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกด้วย ขณะที่พระภิกษุตามวัดต่างๆนะครับ
ในจังหวัดพิศนุโลกโดยเฉพาะวัดราชบูรณะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับ
พระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสได้ย่ำระคังเก่าที่หอระคังกลางวัด
แล้วก็คล้องขนาดใหญ่เพื่อให้ดังกล้องกังวานไปทั่วทุกสารทิศ
จนดังไปถึงชั้นฟ้านะครับโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ได้แจ้งให้วัดทุกแห่งทั้งในไทยและต่างประเทศประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถา
ย่ำคล้องกลองระคังในวันและเวลาเดียวกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ
เช่นเดียวกับที่บริเวณวัดไพรสนอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
พระครูศรีปริยติวิภูสิทธิ์เจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลมาบยางพรุพร้อมด้วยคณะสงฆ์
ได้จัดพิธีเจริญชัยมงคลคาถาย่ำคล้องกลองระคัง
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยในการนี้กำหนดให้ย่ำค้องกลองระฆังจำนวนเจ็ดลาพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
ปิดท้ายกันที่วัดมงคลธรรมกายารามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ได้มีการจัดโครงการบวชศิลจารินีหรือบวชชีพราหมณ์ให้กับประชาชนและชาวไทยภูเขา
คนเพื่อถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาส พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่สิบ
โดยมุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติธรรม รักษาศีล และนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน